เครื่องบินลักษณะเป็นเครื่องบินพลเรือนนะคะคุณผู้ชม
บินผ่านผลโฉบไปโฉบมาแล้วโฉบต่ำมาก
ต่ำถึงขนาดที่ว่าเกือบใกล้เรือยอดของนักท่องเที่ยว

ทีนี้เจ้าของคลิปบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไปชนกับเรือยอดนะ
ซึ่งในนั้นมีผู้โดยสารสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน
คิดดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นชมคลิปค่ะ
ขับลงเครื่องบินส่วนบุคคลนะครับ อันนี้อยู่ตรงแถวเกาะคามครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบสองนะครับ เวลาประมาณสี่โมงเย็น เจอขับเครื่องบินครับ อันนี้เราเจอขับเครื่องบินภาคสองนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขับเครื่องบินผาดโผนครับ เราอยากรู้เหมือนกันครับเป็น

ต่ำเองนะคุณ เออแล้วคนถ่ายคลิปนี้ก็ถ่ายแบบนี้ ใช่ค่ะ

เมื่อกี้เขาถ่ายแล้วเขาบรรยายว่าอะไรเฮีย

ทำไมเฮียขับลงมาต่ำแบบนี้เลย
คือมันเป็นเครื่องบินส่วนบุคคลพี่บุ๊ค
ทีนี้ก็ต้องคำถามแหละค่ะว่าเอ๊ะลูกใครอะ เออนั่นสิ
ใครทำไมถึงกล้าทำได้ขนาดนี้นะคะ
เห็นไหมขับผ่านผลมากเลยนะคะ

นี่นี่จังหวะนี้ค่ะทานโทษนะคะ
ข้างล่างตรงนี้เรือยอดของนักท่องเที่ยว

แล้วถ้าเกิดว่าไปชนเข้ากับลำใดลำหนึ่ง
ซึ่งมีผู้โดยสารคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ลักษณะเหมือนแบบเหี่ยวโฉบเหยื่อ
จะลงมาโฉบเหยื่อโฉบปลาข้างล่าง

เรือยอดลำนั้นผู้โดยสารประมาณยี่สิบสามสิบคน

ชนเข้ากับเรือยอดโศกนาฏกรรมเลยนะคะ

ต้องตรวจสอบนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บริเวณเกาะครามน้อยสัตหีบชนบุรี
สักประมาณสี่โมงเย็นของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จริงแล้วโฉบไปโฉบมาแบบนี้สักประมาณ สองถึงสาม รอบ

รอบแรกหวาดเสียวกว่าคลิปที่เราได้เห็นอีกนะคะ
นี่ค่ะต้องตรวจสอบนะคะเมื่อสักครู่เจ้าของคลิป
คือตรงนี้เป็นพื้นที่ทหารอยู่แล้ว
คนถ่ายก็อยากรู้ว่าลูกใครเนอะ